อีกหนึ่งอาชีพของชาวอีสานโคราชบ้านเห่าเขาทำอาชีพต้มเกลือขายคุณผู้ชม
เกลือสินเทาที่เราเอามาปรุงอาหารนี่แหละว่ากันว่าสร้างรายได้หลักหมื่นเลยค่ะ
ใครจะรู้ว่าที่อีสานบ้านเห่าก็ทำอาชีพต้มเกลือขายไม่แพ้กับที่จังหวัดแถบภาคกลางด้วยเหมือนกัน
ที่นี่คือหมู่บ้านศรีศุกร์หมู่แปดตำบลดอนชมพูอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่หันมาต้มเกลือสินเทาขายในช่วงหน้าแล้งช่วงนี้ อากาศร้อนเนาะก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพละค่ะ อืม
ถือว่าเป็นการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นพื้นบ้านโบราณนับจากรุ่นสู่รุ่นเป็นร้อยปี
ไปถามผู้นี้ดีกว่าคุณป้าละม่อมเผยกลางค่ะ
คุณป้าละม่อมเป็นชาวบ้านศรีศุกร์นะเล่าให้นักข่าวตลอดข่าวฟังบอกว่า
ในพื้นที่แถบนี้สภาพดินค่อนข้างเค็มค่ะจะทำการเกษตรทำนาก็ไม่ค่อยได้ผลผลิตหรอกเพราะดินมันเค็ม
บางปีในช่วงฤดูฝนก็เจอกับปัญหาน้ำท่วม ช่วงหน้าแล้งดินก็แล้งดินก็แห้งจนมันขึ้นเกลือขึ้นมา ชาวบ้านเลยบอกเอาล่ะ ครับ
ถ้ามันเป็นปัญหาแบบนี้เราเปลี่ยนให้มันเป็นโอกาสเลยดีกว่า ต้มเกลือสินเทาเอาไว้ขายสร้างรายได้สู่ครัวเรือน
ส่วนกระบวนการไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะคุณผู้ชมสังเกตนะเขาใช้พื้นที่แค่นี้เอง
ชาวบ้านเนี่ยจะขูดผิวดิน โดยเฉพาะหน้าดินที่มันเค็มๆเนี่ยหรือว่าขูดขี้เถ้า
ลงไปใส่ในบ่อกรองหรือที่ชาวบ้านจะเรียกว่าโฮงสาว
โห้งสาวเนี่ยแหละค่ะใส่ให้มันเต็มบ่อนะ
เหมือนลักษณะจะเอามาต้มอะค่ะจากนั้นก็ใช้น้ำนี่แหละ
เป็นตัวล้างดินเกลือผ่านลงไปในถังลักษณะเหมือนการกรอง
แล้วก็นำน้ำนั้นมาหมักนะคะสุดท้ายก็จะเอาไปต้ม
ต้มไปเรื่อยให้น้ำมันระเหยขึ้นไปจนกระทั่งว่าแห้ง
กลายเป็นผลึกเกลือที่เรียกว่าเกลือสินเทานะ
พอได้แล้วเราก็กวาดแล้วก็ช้อนเอาขาวเอาเกลือเนี่ยค่ะ
มาใส่กระสอบเก็บเอาไว้ แล้วคุณผู้ชมค่ะ อืม
การซื้อหาเนี่ยมันไม่ได้ต้องยุ่งยากลำบากเลย
เพราะจะมีพ่อค้าเดินทางมารับซื้อถึงที่เลยนะคะ ถังที่เห็นเนี่ยสามร้อยบาทนะ โอ้โห
ก็สร้างรายได้เป็นอย่างดีให้กับพ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านในพื้นที่
เฉลี่ยเดือนหนึ่งก็เป็นหมื่นเหมือนกันอืมเนี่ยเห็นไหมค่ะ
ต้มดินขายได้เกลือมาแบบนี้ จากการที่สอบถามพ่อค้าที่มารับซื้อ
เขาบอกว่าคนเนี่ยนิยมเกลือของที่นี่นะเพราะว่าเขาจะเอาไปทำปลาร้า
อ๋อเหรอ ปลาร้าต้องหมักเกลือมันก็จะทำให้ปลาร้าเนี่ยได้รสชาติดี
หอมกลมกล่อมดีทีเดียวเออนะอีกหนึ่งอาชีพ
สร้างรายได้แล้วก็เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านนำมาฝากให้เรียนรู้กันค่ะ
เป็นเกลือจากดินนั่นแหละก็ จะต่างกันกับพวกเกลือสินเทา จ้ะ อ่า
เกลือทะเล เกลือทะเลใช่ไหมเกลือทะเลก็เป็นเกลือสมุทร ใช่ไหม ค่ะ
ส่วนเกลือสินเทานี่ก็เป็นเกลือดิน เกลืออีสานเขาเกลืออีสาน ค่ะ